มาอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับสุนัขแต่ทีนี้เป็นการทารุณกรรมสัตว์
ก็คือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีสุนัขเพศมีตัวหนึ่งค่ะ
ชื่อว่าเจ้ากุฎเขาถูกยิงที่ขาจนได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งทำให้สมาคมป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ต้องนำตัวเจ้ากุดเข้าไปตรวจอาการ
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องเป็นราวไงคุณเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาถูกขู่จากผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ผู้ชายคนนั้นเป็นเจ้าของแพ้และเจ้าของแพ้เขาบอกว่าสุนัขของเธอไปกัดแพ้ของเขา
ดังนั้นก็เลยตามมาที่บ้านมาขู่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเดี๋ยวจะยิงสุนัขให้หมดซะทุกตัวเลย
จากนั้นตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมามันเกิดเหตุการณ์ว่าสุนัขของเธอตัวผู้ตัวหนึ่งก็ถูกยิงเข้าที่ท้อง
จำได้ไหมฮะเราเคยเล่าให้ฟังแล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเจ้ากุดถูกยิงเข้าที่ขากระสุนฝังใน
ตัวเธอแจ้งความเพราะตัวเธอกลัวเหลือเกินว่าผู้ชายคนนั้นจะมายิงสุนัขตามคำขู่ของเธอทุกตัว
รวมถึงอาจจะเกิดอันตรายต่อตัวเธอด้วย
ทีนี้แหละค่ะเจ้าของนอกจากจะต้องทำเรื่องราวดำเนินคดีด้วยตัวเองแล้ว
ก็ต้องขอความร่วมมือจากสมาคมป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ด้วยนะคะ
ซึ่งอย่างแรกก็เลยจะต้องพาเจ้ากุดเนี่ยเป็นสุนัขเพศเมียที่ถูกยิงเนี่ยนะคะไปตรวจ
ไปแจ้งความดำเนินคดีที่สพพระนครศรีอยุธยา
หาตัวมือยิงต่อไปนะคะ
ซึ่งนายสัตวแพทย์นัทพงศ์ชัยปัญญา
เป็นสัตวแพทย์ประจำคลินิกรักษาสัตว์อโยธยา
พบว่าที่ข้อศอกหน้าขาหน้าด้านซ้ายมีรูลึกจนถึงกระดูก
มีหนองไหลออกมามีเลือดไหลออกมาด้วย
เนื่องจากติดเชื้อในกระดูกทำให้เกิดอาการอักเสบแล้วก็บวม
จากนั้นไปพบวัตถุคล้ายกับกระสุนยาว ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรฝังอยู่ จนทำให้กระดูกแตก
กระสุนออกนะคะเพื่อที่จะรักษาตามอาการต่อไปค่ะ ด้านดรสาธิตปรัชญาอริยกุลรักษาการเลขาธิการสมาคมป้องกันการทารุณกรรมสัตว์แห่งประเทศไทย
บอกว่าทางสมาคมจะดูแลค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดเลยค่ะ
จากนั้นได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสพพระนครศรีอยุธยา
ตำรวจบอกว่าจะสอบปากคำเจ้าของสุนัข
สอบปากคำพยานแล้วก็รอหัวกระสุน
เอาผลหัวกระสุนมาประกอบสำนวนคดี
และเตรียมออกเรียกมือยิงออกหมายเรียกมือยิง
ซึ่งตอนนี้รู้ตัวแล้วแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีต่อไปค่ะ